ที่นครพนมดีกว่า คุณผู้ชมมี สิบเอ็ด แรงงานนะ สิบเอ็ด แรงงานไทย ทั้งจากนครพนมและจังหวัดอื่นทางภาคอีสาน เขาอยู่บริเวณ ครับ
ฉนวนกาซาเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคือ พื้นที่สู้รบเลย วิดีโอคอลมาถ่ายคลิปมา ทักแชทนักข่าวมาอยากให้ดูสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาว่าเป็นแบบนี้แล้ว ค่ะ ฮะ
นี่นะครับ ที่พักคนไทย
รอออกอพยพครับ ยังไงเนื่องจากวันยุบไปแล้ว อยู่ไม่ได้นะครับ โอ้เสียงระเบิดตาย

ในห้องนอนครับ
คนที่เรื่องอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมมาแล้วนี่คือคลิปที่พวกเขาอัดไว้จากในที่พักเลยคือ
เป็นบ้านพักของนายจ้างนะ สภาพก็ดูทรุดโทรมแล้วคุณผู้ชมฮะ พังแหล่ไม่พังแหล่ต้องคอยหลบกระสุนปืนแล้วก็ระเบิดอยู่ในห้อง สัญญาณโทรศัพท์มือถือก็ขาดขาดหายหายครับติดบ้างไม่ติดบ้าง

เสียงที่เขาได้ยินคือปืนกับระเบิด
ทุกคนต้องต้องการออกจากพื้นที่ครับไปยังพื้นที่ปลอดภัย

แล้วก็ประสานทหารอิสราเอลให้เข้ามาช่วย
แต่ทหารเองก็เจอกับความยากลำบากยังมาเข้าถึงพื้นที่ไม่ได้
ทางการอิสราเอลแจ้งว่ายังไม่สามารถอพยพเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ได้

อยากให้ช่วยประสานขอความช่วยเหลือมา
แล้วก็ฝากให้นักข่าวช่วยกระจายข่าวหน่อย
ตอนนี้กลัวกันไปหมดแล้ว

ค่ะ อยากกลับมากเลยครับตอนนี้ครับ ความรู้สึกไม่ปลอดภัย

คือเหตุการณ์มันรุนแรงมากเลยครับ

ยิงกันอยู่ครับอยู่ใกล้ๆเลยครับ แล้วตอนนี้เรา
สิ่งแรกที่เรากังวลใจที่สุดคืออะไรครับ
ที่พักนะครับไม่ค่อยปลอดภัยไม่ค่อย ไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่ครับ
เข้าใจเลย

อนอยู่บึ้มอยู่อย่างนี้

เราต้องเปิดตาไว้ข้างนึงอะ ค่ะค่ะ
เพราะไม่รู้ว่ากองกำลังฝ่ายไหนจะบุกเข้ามา

ไม่รู้ว่าจะเป็นทหารอิสราเอลเข้ามาช่วยเหลือ